ตลอดทั้งวันนี้ในสังคมออนไลน์มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
เกี่ยวกับคลิปของสถานพยาบาลแห่งหนึ่งที่เปิดเผยภาพของผู้มาใช้บริการทำเลเซอร์ที่อวัยวะเพศชาย
เพื่อทำให้มีสีขาวอมชมพูดูสดใสขึ้นข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เป็นอย่างไร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ตรวจสอบมานะครับติดตามจากรายงานครับ
นี่คือคลิปแพทย์ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี
หลังใช้เลเซอร์เปลี่ยนสีอวัยวะเพศของชายที่นอนอยู่บนเตียง
จากที่คล้ำอยู่ให้กลับกลายเป็นสีขาวอมชมพู ถูกนำมาแชร์ในโซเชียลมีเดีย
จนเกิดเป็นข้อสงสัยว่าสามารถทำได้และเป็นอันตรายหรือเสี่ยงที่จะเกิดผลข้างเคียงตามมาหรือไม่
รวมไปถึงได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย. อย่างถูกต้องหรือไม่
บอกว่าการยิงเลเซอร์ที่อวัยวะเพศชายเป็นกระแสที่ฮิตมานานแล้ว
แต่ที่ผ่านมาโปรโมทเป็นกระแสเพราะมีผู้ชายมาขอทำเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะกลุ่มชายที่รักความสวยงาม
อยากมีอวัยวะเพศขาวอมชมพู
เหมือนของสงวนผู้หญิงที่เคยทำมาก่อนหน้านี้
สนุนราคาทำต่อครั้งประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
มีชายมาใช้บริการเฉลี่ยเดือนละ สิบห้าถึงสามสิบ คน
พร้อมยืนยันอีกว่าเครื่องมือฉายแสงเลเซอร์

และมีใบรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
รวมถึงไม่มีผลข้างเคียงกับอวัยวะเพศอย่างแน่นอน
ระยะเวลาในการยิงเลเซอร์เนี่ย

แต่ถ้าในกรณีที่คนไข้มีเวลานะคะ
ก็อาจจะให้แปะยาชา สี่สิบห้า นาทีนะคะ

แล้วก็เบื้องต้นแล้วคุณหมอค่ะ
จะมีการในส่วนของให้คำปรึกษาคนไข้ทุกเคสนะคะ

ตัวนี้มันจะเน้นในส่วนของการปรับสภาพผิว
ทำให้ขาวใสขึ้นนะคะเรียบเนียนขึ้นนะคะ
มันจะช่วยปรับสภาพผิวทำให้เฉดเนี่ย
ขาวได้สูงสุดก็แค่สีผิวคนไข้เท่านั้นนะคะ
จะไม่ได้ขาวแบบประมาณว่าจุดขาวกว่าผิวจริง
หรือว่าออล่าขึ้นทันทีอันนั้นไม่ใช่ค่ะ
ขณะที่ผู้ใช้บริการบอกว่าปกติมาใช้บริการเสริมความงาม
ที่โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นประจำ
และทราบว่ามีโปรแกรมยิงเลเซอร์อวัยวะเพศ

โดยพบว่าการยิงเลเซอร์ทำให้อวัยวะเพศขาวอมชมพู
และรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นจนคนรักพึงพอใจ
ขณะนี้ยังไม่ได้รับผลข้างเคียง

เนื่องจากมั่นใจในเครื่องมือแพทย์

การตัดสินใจมายิงเรเซอร์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว
เพราะต้องการให้อวัยวะเพศขาวใสอมชมพู
ซึ่งทำให้รู้สึกมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้ผ่าตัดแปลงเพศค่ะว่าเพราะว่าเราเป็นสาวประเภทสองยุคใหม่เราไม่จำ

ต้องผ่าตัดแปลงเพศพอเราได้รับการบริการแบบนี้มันก็จะทำให้มันดู
มากขึ้น แล้วก็ผลที่ตามมาเนี่ยข้างๆก็จะไปหมดเลยบางทีขาหนีบมันแบบแหกออกมา
คือดำมากคือเราก็ทำแบบนี้มันก็จะดู bright ทำครั้งแรก มันมันต่างเลยอะครับผิว
มันแบบมันดูสว่างขึ้น มันดูขาวขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทำ เราเจ็บไหม ตอนทำครั้ง
แรกคิดว่ามันจะเจ็บแต่พอทำไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่มันแป๊บๆไปเฉยครับเหมือนแบบเหมือนหนังยางดีดเรา เหมือนเราทำเลเซอร์หน้าปกติอย่างเงี้ยครับ

ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้มันก็หาย

บำรุงก็ปกติไม่มีอะไร
ขณะที่นายแพทย์ทงชัยกีรติหัทยากร
รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ

ดำเนินการเอาผิดประเด็นนี้แล้ว
และความผิดลักษณะการโฆษณาสถานพยาบาล

เพราะมีการระบุชื่อโรงพยาบาลอย่างชัดเจน
แม้ผู้โฆษณาจะไม่ใช่สถานพยาบาลเองก็ตาม
แต่ยินยอมให้ผู้หนึ่งผู้ใดโฆษณาแทนตนเอง
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
และปรับอีกวันละ หนึ่งหมื่น บาทจนกว่าจะยุติการโฆษณา
โดยประสานให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี
ดำเนินการในเรื่องนี้แล้วเช่นกัน
เนื่องจากเป็นสถานพยาบาลในพื้นที่